คุณผู้ชมคะตำรวจเชียงใหม่ได้เข้าไปตรวจสอบ
บ้านหรูในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ดอยสะเก็ดนะคะ
เพราะมีประชาชนร้องเรียนว่าได้มีการดัดแปลง
ทำเป็นโรงแรมเพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าพักค่ะ
พันตำรวจโทนรงพลพิมลสิริ
รองผู้กำกับการสี่กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว
พร้อมเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลสันปูเลยเข้าตรวจสอบบ้านหรูนะคะ
ในหมู่บ้านการกระหนกตำบลสันปุเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากมีเพื่อนบ้านถ่ายภาพแล้วก็ไปโพสต์ในโลกโซเทียล
ว่าบ้านหลังนี้เขาดัดแปลงทำเป็นที่พักให้นักท่องเที่ยวชาวจีน

สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับบ้านเรือนข้างเคียงจนไม่ได้พักผ่อน
จากการตรวจสอบบ้านหลังนี้เป็นของนางบังออนโซ
ซึ่งมีสามีเป็นชาวฮ่องกงแล้วก็ออกมายืนยัน
พร้อมกับนายบุญชัยนิติบุรีบริรักษ์ทนายความ
ว่าไม่ได้มีการดัดแปลงเป็นโรงแรมหรือห้องเช่าให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน
แต่ว่านักท่องเที่ยวที่เข้าพักเป็นญาติของสามีที่มาเที่ยวเชียงใหม่
ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วก็เดินทางกลับประเทศไปหมดแล้วค่ะ
ภาพสามีของเจ้าของบ้านซึ่งเป็นชาวต่างชาติ กับลูกสาว
และกลุ่มคนที่เห็นหลายๆคนนะอันนั้นเป็นนักศึกษาแพทย์
ซึ่งเป็นเพื่อนของ สามีเจ้าของบ้านนะครับ ก็ยืนยันครับว่าภาพดังกล่าว
ไม่ใช่ แขกที่มาพักหรืออะไรเพราะไม่ไม่เคยเปิดลักษณะแบบนั้นนะครับ
แต่ก็ยอมรับนะคะว่าส่งเสียงดังจริงๆ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลสันปูเลย
จะได้ทำการเปรียบเทียบปรับตามระเบียบต่อไป
ซึ่งเพื่อไม่ให้มีปัญหากับเพื่อนบ้านข้างเคียงทางเจ้าของบ้านก็ติดป้าย
ประกาศขายบ้านเลยค่ะคุณผู้ชมจะย้ายไปอยู่ที่อื่น
คือบอกว่าปกติก็มาพักเป็นครั้งคราวอยู่แล้วก็มีญาติดูแลอยู่
ตอนนี้ก็เลยไม่อยากมีปัญหาขายซะเลยนะคะ